ทุกผู้ชมครับถ้าเกิดมันจะเป็นสูตรผ่าทางตันจริงๆเนี่ยนะครับ
ในซีกของรัฐบาลข้าวต้มมัดสามร้อยสิบสองเสียงในขณะนี้

ปัญหามันมีอยู่สองอย่างใช่ไหมที่มันติดอยู่
ก็คือหนึ่งก็คือเรื่องการแก้ไขกฎหมายยามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง

ซึ่งเขาบอกเขาก็รถเขาก็ถอยไม่ได้เหมือนกัน

สองก็คือสสกับสวนะฮะ

หรือจะไม่มั่นใจไม่เชื่อใจอะไรก็แล้วแต่
เพราะฉะนั้นถ้าจะถอยจริงเนี่ยมันก็ต้องผ่าทางตันเป็นรัฐบาลที่เป็นลักษณะรัฐบาลสูตรกลางๆขั้วกลางหน่อย
ไม่มีก้าวไกลและไม่มีลุงเพื่อแก้ปัญหาล็อกต่าง
เพราะถ้าเกิดไม่มีก้าวไกล แต่มีลุงเข้ามา ประชาชนอาจไม่พอใจ
หลายคนก็บอกว่าเพื่อไทยเองก็จะล้มละลายทางความน่าเชื่อถือหรือเปล่าเพราะเพื่อไทยก็ประกาศเอาไว้เหมือนกัน
มวลชนผู้ชุมนุมก็อาจจะออกมามันก็วุ่นวายอีกเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นสูตรกลางใช่ไหม
คือถอยกันคนละครึ่งนึง ไม่มีก้าวไกลและไม่มีสองลุง ค่ะ
ท่านผู้ชมครับถ้าจะเป็นอย่างนี้เนี่ยทิศทางการเมืองไทยมันจะเป็นไปได้ไหม
วันนี้ผมคุยกับอาจารย์ปริญญาแล้วก็อาจารย์สมชัยนะครับ
ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ อาจารย์ปริญญากับอาจารย์สมชัยเนี่ยมองอย่างนี้นะฮะ
อาจารย์ปริญญาบอกว่าสูตรการจัดตั้งรัฐบาลทุกสูตรเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่จากนี้ไปเนี่ย
เชื่อได้เลยว่าเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างแน่นอน
มีเพื่อไทยเนี่ยเป็นตัวตั้งอย่างแน่นอนนะฮะที่เหลือองค์ประกอบเนี่ยจะเป็นอะไรเท่านั้นเอง
เช่นเดียวกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุลเชื่อว่ายังไงก็ไม่ใช่บิ๊กป้อม
ไม่มีทางที่จะเป็นพลเอกประวิตรวงสุวรรณ โอกาสเนี่ย อาจจะเป็นไปได้บ้าง
เพราะถ้าเป็นบิ๊กป้อมเนี่ยอาจารย์ปริญญาเชื่อว่าคุณทักษิณไม่น่าจะได้กลับบ้าน
ไม่ได้หมายความว่าจะ ถูกปิดกั้นสกัดกั้นอะไรนะ แต่ถ้าเกิดเป็นคุณทักษิณเดินทางกลับเข้ามา ถ้ามีสวยกมือให้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็เป็นรัฐบาลที่อยู่ได้แค่สองเดือนอย่า
แล้วต้องรอการรับโทษจะต้องไปรับโทษในคดีที่ตัดสินแล้วต้องไปอยู่ในเรือนจำรอขั้นตอนอะไรต่างเนี่ย
เพื่อจะได้ออกมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ย แล้วไม่ใช่คนของเพื่อไทยเป็นนายกเนี่ย
คือการเสนอเรื่องการดำเนินการต่างมันอาจจะลำบากกว่าหรือเปล่า
อาจารย์ปริญญาเชื่อว่าการประกาศกลับบ้านของคุณทักษิณเป็นการกดดัน
เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันเดินหน้า คืบหน้าแล้วก็เสร็จเร็วขึ้น
ติดล็อกนั้นล็อกนี้ยึกกันไปยักกันมานัดกันไปนัดกันมา ไม่เดินหน้าไม่เสร็จสักที
เกี่ยวกับปัญหาในการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล
เรื่องนี้นะครับอาจารย์ปริญญาเชื่อว่า น่าจะมีการตกลงกันไว้แล้ว
และเชื่อว่าเพื่อไทยเนี่ยยังไงได้เป็นรัฐบาลแน่นายกก็อยู่
กับเพื่อไทย ที่เหลือคือการจัดตั้งคอรมออย่างไรให้คนยอมรับ
และคงไม่มีอะไรกระทบกับการกลับบ้านของคุณทักษิณ โดยมอง
ว่าถ้าคุณทักษิณจะกลับจริงเนี่ย อาจารย์ปริญญาเชื่อว่าวัน
ที่สิบสิงหาคมนี้อาจจะยังไม่ได้กลับนะ เชื่อว่าถ้าจะกลับก็คงจะต้องได้นายก

ครมเสร็จก่อน เดี๋ยวจะไปตรงนั้นต่อนะอาจารย์แต่ว่าทีนี้เท่ากับว่าอาจารย์สมชัยมองว่าถ้าวันที่ สูตรแรกเนี่ยมันต้องมี
ก้าวไกลอยู่อะ ใช่ครับมันต้องเรียก ถ้าจะได้รับการยอมรับ
ออกไป ใช่ครับทำไม คือถ้าจะไปต้องก้าวไกลไปเอง
รู้ไหมครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ประชาชนเขา
เหมือนกับที่เราพูดกันใช่ไหมมัดกันไว้มันต้องเป็นการ
มีมีก้าวไกลก่อน แล้วก็เติมเข้ามา เติมเข้ามาจนถึงจำนวนที่ต้องการ แล้วถ้าเป็นสูตร อย่างอย่าง ที่กระแสข่าวอะ
เว้นแต่ว่าไปไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็มีอีกข่าวอีกกระแสหนึ่งที่คุณภาคภูมิพูดเมื่อกี้ อ่า
ใช่ไหมครับคือไม่มีทั้งก้าวไกลแล้วก็ทั้งไม่มีลุง
ส่วนเรื่องสูตรไม่มีก้าวไกลไม่มีลุงตรงนี้นะฮะ
ทางอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะครับ มองว่า น่าจะเป็นการโยนหินถามทาง
เพื่อที่จะ เหมือนกับถามถามฝ่ายต่าง ถามสังคมด้วย
ถามประชาชนด้วย ว่าถ้าเกิดสูตรเนี่ยไม่มีพรรคก้าวไกลด้วย
ไม่มีสองลุงด้วยในรัฐบาลเนี่ย คนยอมรับได้ไหม อ่าหรือกระแสเป็นยังไงนะครับ อืม
ส่วนคุณธนทรจะไปเจอคุณทักษิณจริงหรือไม่จริงมีดิวจริงหรือไม่จริงเนี่ย
ส่วนตัวแล้วอาจารย์สมชัยมองว่าถ้าคุณธนทรไปจริงนะ
มันเป็นการคิดสั้นทางการเมืองแต่เมื่อมีข่าวออกมาเนี่ย
เชื่อว่าก็เป็นการโหมกระพือออกมาจากอีกฝั่งหนึ่งมากกว่า
ซึ่งก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดไม่จริงเนี่ยทำไมคุณธนทรถึงไม่ยอมออกมาปฏิเสธ
แล้วก็ยังได้ฝากคำแนะนำไปถึงพักก้าวไกลในขณะนี้ด้วย
คือผมบอกก้าวไกลเลยนะบอกผ่านรายการนี้เลยนะ
ถ้าคุณเชื่อว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงของคุณ จะไม่เป็นรัฐบาล
แต่จะยกมือให้กับเพื่อไทยโดยหวังว่าเพื่อไทยจะไม่มีก้าวไกลแล้วก็ไม่มีลุงด้วย

แล้วก็บอกว่าเพื่อไทยเองจะช่วยคุณในการสนับสนุนกฎหมายต่าง
ที่คุณอยากแก้ไขในสภา ครับ
ผมคิดว่าคุณเด็กเกินไป ใช้ประโยคนี้เลยนะ เชื่อคนง่ายเกินไป นะครับ อืม
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยแม้จะบอกว่าไม่มีลุงก็ตามเนี่ย
แต่องค์คาพยพต่างๆที่เกิดขึ้นในคณะรัฐมนตรีมันก็คือกลุ่มอำนาจเดิมทั้งสิ้น
มันก็เท่ากับว่าเพื่อไทยนั้นยอมตัวเข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของกลุ่มอำนาจเดิม
องคาพยพต่างๆ ส่วนไอ้สูตรที่บอกว่าไม่มีก้าวไกลแต่มีลุง จะลุงใดลุงหนึ่งนะฮะหรือว่าสอง
ลุงก็แล้วแต่เนี่ยอาจารย์ปริญญามองว่าเกิดขึ้นได้ยากนะครับ
เพราะเพื่อไทยเนี่ยยังไงก็คงจะพยายามรักษาพักก้าวไกลไว้ก่อนนะฮะ
อาจารย์สมชัยบอกว่าช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีความพยายาม
กระพือข่าวดันก้าวไกลออกจากสมการพักร่วมรัฐบาลของเพื่อไทย
นะฮะแต่เพื่อไทยก็คงรู้ว่าการดันก้าวไกลออกไปเนี่ยมันมีผล
เสียมากกว่านะฮะทำให้วันที่สี่สิงหาคมนี้ ต้องดูว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
มันจะจัดได้ง่ายจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะจัดตั้งรัฐบาลกันเกิดขึ้นจริง
โดยมีก้าวไกลอยู่ทั้งอาจารย์ปริญญาอาจารย์สมชัยมองว่าเพื่อไทยอ่า
ทางก้าวไกลต้องยอมลดนะ ยอมลดผมถามว่ายอมลดอะไร
ก็คือลดเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง ค่ะ คำถามก็คือเอ้าถ้ามาลดตอนนี้ประกาศเลิก
ตอนนี้ไม่ทำแล้วอะไรก็ว่ากันไปสถานการณ์ยังไม่เหมาะสม
ขอให้ประชาชนที่เลือกก้าวไกลเข้าใจเนี่ย แล้วยังทันไหม
มันจะลดได้จริงเหรอคะ อาจารย์ปริญญากับอาจารย์สมชัยบอกว่าลดน่ะลดได้
แต่คำถามคือยังทันไหมอ่าพักการเมืองต่างที่เขาบอกแล้วว่าต่อให้
ก้าวไกลลดหนึ่งหนึ่งสองเขาก็ไม่เลือกส วบอกก็ไม่โหวตให้ ค่ะ เออ
แต่อาจารย์ปริญญาเชื่อว่า ทางการเมืองเนี่ย
ยังไงเขาก็คุยกันได้ขอให้คุณลดหนึ่งหนึ่งสองก่อนค่ะ
ไอ้สองสามสี่ข้างหลังที่ตามมาเนี่ยคุณลดเรื่องแรกก่อน
คือเรื่องหนึ่งสองบอกไม่ทำแล้วเลิกแล้วเนี่ยเชื่อว่าที่เหลือจากนี้เนี่ย
คุยกันได้ อาจารย์เชิญใคร อืม เชิญชาติ
เชิญชาติไทยพัฒนาเชิญประชาธิปัตย์แล้วก็เชิญภูมิใจไทย
แล้วโดยข้อเสนออะไรฮะในเมื่อเขาบอกไปแล้วว่าถ้ามีหนึ่งหนึ่งสองเขาไม่เอา
มีก้าวไกลเขาไม่เอา ก็คือไม่รู้ล่ะผมเชิญร่วมรัฐบาล
มีหน้าตาแบบนี้แล้วมาช่วยกันผลักดันประเทศเอาหรือไม่
แล้วก็เรื่องหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นเพียงความเห็นของพรรคการเมืองพรรคเดียว
ยังไงก็แล้วแต่ถ้าพรรคอื่นไม่เอายังไงก็ไม่ผ่านในวาระที่หนึ่ง
นี่คือตรรกะที่เกิดขึ้น อธิบายได้คือผมคิดว่า
จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลือก แล้วหรือว่าก้าวไกลควรจะลดตอนนี้

ซึ่งสมมุติถ้าเสนอสามพรรคพร้อมกันเนี่ย
ถ้าผมเป็นพักชาติไทยพัฒนาผมเป็นประชาธิปัตย์
ถ้าผมตอบก่อนนะ ผมเข้าก่อนนะ ผมเข้าก่อนนะ
แล้วถ้าตอบแค่สองพรรคภูมิใจไทยไม่ตอบนะ

สถานการณ์นี้ก็ยังมีโอกาสชนะได้